ติดตามกันต่อนะครับช่วงนี้เป็นช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับคุณสุภาพคลี่ขจายครับเราจะมาวิเคราะห์กันต่อ
หลังจากผ่านเรื่องของการทำประชามติไปแล้ว
ประชาชนต้องการจะเห็นเรื่องของการปฏิรูปการศึกษา
รวมทั้งปฏิรูปวงการตำรวจ
คาดหวังเหลือเกินว่าต้องการจะให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม
เรื่องนี้อนาคตจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณสุภาพพร้อมกันครับ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

ตีความกันเยอะเลยครับว่าการที่คนมาใช้สิทธิ์ลงมติ
รับร่างรัฐมนูลคราวนี้ แปลว่าอะไรบ้าง
แปลว่าบางคนก็บอกแปลว่าคนอยากลงเลือกตั้งเร็ว
บางคนแปลว่า เมื่อนักการเมือง ส่งสัญญาณไม่ให้รับ
คนไม่เอากับนักการเมืองก็เลยรับรัฐมนูลฉบับนี้
ก็ตีความว่า คนสนับสนุนคอสช.
ให้เดินหน้าปฏิรูปประเทศต่อไปเพราะว่ามีผลงาน

ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าการตีความว่า
คนอยากเห็นการปฏิรูปประเทศ มากแล้วมาลงประชามติ

ถ้าเป็นอย่างนี้คอสชและรัฐบาล

ควรจะต้องทำก็คือว่า ต้องไปขับเคลื่อน

กระบวนการปฏิรูปประเทศเนี่ยทำอะไรกันไปถึงไหน

จะเรียกว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอันก็ไม่ถูกนัก
แต่ว่ายังไม่มีอะไรชัดเจนเลยครับสองปีกว่าแล้ว
อาจจะเป็นไปได้ว่า โครงสร้างของการออกแบบการปฏิรูปประเทศเนี่ย
มันผิดเพี้ยนมาตั้งแต่ต้น
มีคนบอกว่าปัญหาของประเทศที่จะปฏิรูปเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้สภาไปปฏิรูป
เอาคนที่มีความรู้ความสามารถจริงมองเห็นปัญหาเข้าใจปัญหา
ออกแบบการแก้ไขปัญหาแล้วก็ส่ง วิธีการแก้ไขปัญหา
ไปให้รัฐบาลผู้มีอำนาจป่านนี้ก็มันก็จะเห็นภาพชัด
แต่นี่เมื่อเริ่มต้นไปใช้สภาคือตั้งสปชขึ้นมาสภาปฏิรูปแห่งชาติ
อยู่มาหนึ่งปีก็มาเป็นสปทสภาปฏิรูปประเทศ
การทำงาน รูปแบบของสภา มันก็ มันก็อุ้ยอ้ายขับเคลื่อนช้าครับ
เพราะว่าต้องมีตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมาแต่ละชุดแต่ละชุดสิบกว่าชุด

การปฏิรูปแต่ละด้านต้องมานั่งศึกษาปัญหา
แต่ละชุดก็ไปตั้งอนุกรรมการขึ้นมาอีก
เวลาเริ่มประชุม ก็อนุกรรมการแต่ละด้านก็ไปนั่งศึกษาปัญหา
ประชุมพูดกันไปพูดกันมา พูดกันไปพูดกันมา

แล้วลักษณะการประชุมลักษณะแบบนี้เนี่ย
ประธานจะไปตัดบทก็ไม่ได้เดี๋ยวสมาชิกก็บอกว่าแหมไม่ให้เกียรติกัน
ฉะนั้นก็ปล่อยให้พูดพูดกันแล้วพูดกันอีก
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็พูดกันซ้ำ
กรรมการชุดใหญ่จะไปดำเนินการอะไรก็ต้องรออนุกรรมธิการก่อน

เชิญเข้ามาเป็นประธานก็ไปเชิญอนุกรรมการก็ต้องฟังเขาหน่อย
ฉะนั้นกว่าอนุกรรมการแต่ละชุดจะประชุมตกลงกันได้ว่าเรื่องของเรา
ปัญหามันอยู่ตรงไหน ควรจะมีข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหายังไง
โอ้ย ไม่รู้กี่เดือนต่อกี่เดือน
ส่งไปถึงสปชสปชแต่ละชุด
ถ้าชุดไหนประธานเอาจริงเอาจังในการสรุปก็ออกมาเร็วหน่อย
ชุดไหน มีนักพูดอยู่กันเยอะนักอภิปรายเยอะ

เปลืองเงินเบี้ยเลี้ยงประชุมไปไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
สุดท้ายขึ้นมาก็ ก็ไม่เห็นภาพชัดว่าข้อเสนอแต่ละข้อเสนอเป็นยังไง
แล้วสปชก็พ้นหน้าที่ไป
มาถึงสปทเอาอีกแล้ว
แทนที่จะรับไม้จากสปชมาต่อยอด
ว่าปัญหาของประเทศแต่ละเรื่องเนี่ย ควรจะ ต่อยอดยังไง

เอากลับมาพูดเรื่องเก่ากันอยู่นั่นล่ะ

ในที่สุดจนป่านนี้ ไม่รู้ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยทำอะไรกันไปถึงไหน
เรื่องไหนที่เสนอให้ออกกฎหมาย

เรื่องไหนเขียนไว้รัฐมนูล
ยกตัวอย่างสองสามเรื่อง ที่คนอยากเห็นใกล้ตัวเลยครับ

พูดกันมายังไงล่ะครับสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
พูดกันไปพูดกันมาสุดท้ายผลผลิตทางการศึกษา
พอไปเปรียบเทียบในอาเซียน
ผลผลิตทางการศึกษาเราไปอยู่อันดับแปด

อาจารย์สมพงศ์จิตระดับบอกผมว่า
ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิบประเทศในอาเซียนเนี่ย

ผลิตผลการศึกษาของเราสู้เขาไม่ได้
เขาบอกว่าเราเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ชั้นปปลาย
จนกระทั่งจบมหาวิทยาลัย

ไม่เดินหนีก็ก้มหน้าก้มตากลัวฝรั่งจะมาถาม
เออ แล้วเรียนกันมายังไง
มันเป็นตรงไหนหลักสูตรมันคืออะไร

รัฐมนูลเขียนมาตลอดว่า

แต่โครงสร้างการเรียนการสอนเนี่ยครับ
เราสอนให้คนท่องจำก็เห็นพูดกันมาว่า

เราเรียนหนักกว่าเพื่อนที่อื่นบ่ายนี่เขาเปลี่ยนเขา

แล้วทำไมผลผลิตทางการศึกษาเราสู้เขาไม่ได้
ผลผลิตทางคนออกมาคุณภาพคนของเรา

ทางด้านเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์
ทางด้านอะไรสู้เขาไม่ได้อ้าว

ป่านนี้ยังไม่เห็นเลยครับว่า
ปัญหาต่างเนี่ยจะแก้ไขยังไง
บางคนก็บอกว่าการจัดระบบการศึกษาของเรา
ฝ่ายวางแผนฝ่ายปฏิบัติฝ่ายประเมินผล

แล้วจะประเมินกันได้ยังไงจะวางแผนกันได้ยังไง
ทั้งหมดเหล่านี้ยังไม่เห็นภาพชัดเลยครับว่า
เรื่องของบุตรหลานของเราในอนาคต

ขอสชกับรัฐบาลต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งล่ะครับ
ก็เห็นก็เห็นตอนแรกก็บอกโอ้จะทำโน่นทำนี่
เรื่องปฏิรูปการศึกษางบประมาณก็ใส่ลงไปแล้ว
มากที่สุดในบรรดากระทรวงต่าง
แต่ว่าแนวทางการปฏิรูปจนป่านนี้ยังไม่ออกมา
เรื่องการปฏิรูปตำรวจที่พูดกันนักพูดกันหนา

เขาก็จัดการเรื่องปฏิรูปเขาเองไปก่อน
แต่มันก็ไม่เสด็จน้ำก็คือว่า
โครงสร้างหลักยังไม่ได้ปฏิรูป
ก็พูดกันถึงว่าเออปฏิรูปเรื่องการสอบสวนก่อน
เมื่อเช้านี้ก็เป็นข่าวว่า
ในการปฏิรูปการสอบสวนชั้นโรงพักเนี่ย
นอกจากจะเกลี่ยกำลังพนักงานสอบสวนให้เพียงพอกับงานแล้ว
ให้พนักงานพิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปช่วยด้วยเพื่อทำคดีให้มันเร็วขึ้น
ให้ความยุติธรรมเดินทางมาถึงเร็วขึ้น
นั่นก็เป็นเพียงโครงสร้างเล็ก

เรื่องแก้ไขปัญหาการซื้อขายตำแหน่ง
ผลตรวจพงศพัฒน์บอกว่าในกตรใหม่เนี่ย

โครงสร้างหลักที่เขาเคยพูดกันว่า

ภูมิภาคตำรวจจังหวัด
ไม่ต้องขึ้นกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กระจายไปตามเป็นตำรวจท้องถิ่น

ตำรวจเหล่านี้เรื่องหลัก

แล้วดูเหมือนว่าสปทก็

เขาก็ลด กำลังพล
ในระดับนายพลลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ

เป็นเดือนเดือนต้องไปจ่ายใต้โต๊ะ

กว่าแต่ละเรื่องจะออกมาได้
แทนที่ราชการจะส่งเสริม

เป็นคนเป็นการตั้งด่าน

การเจริญเติบโตของการทำธุรกิจ

แล้วก็บอกว่าจะปฏิรูประบบราชการใหม่
จนป่านนี้ยังไม่เห็นเลยครับ

เหล่านี้ยังไงในการปฏิรูปประเทศ

ไม่ใช่เป็นตัวปัญหาในการทำธุรกิจ
พูดอย่างนี้มากี่ปีแล้วล่ะครับ

ก็เห็นเสนอโครงสร้างกันจังว่า
ปฏิรูประบบราชการจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้

แล้วเขาคาดหวังว่าอยากให้

กับรัฐบาลขับเคลื่อน

ถามประธานสปทสิครับ

ที่พูดมาตลอดว่าขณะนี้มีความคืบหน้าไปมาก

อะไรบ้างที่เสนอให้ออกเป็นกฎกระทรวง
อะไรบ้างที่จะเสนอเป็นคำสั่งให้
การเปลี่ยนแปลงแต่ละเรื่อง นี่คือคำตอบที่คนอยากรู้และ
ที่เขาไปลงคะแนนกา บอกรับรัฐมนูลเนี่ย
ถ้าเขาคาดหวังกับเรื่องนี้จริง

พูดมาตลอดทำให้ดูได้ไหมครับ
ว่าแต่ละด้านเนี่ยท่านทำอะไรไปถึงไหน

ทำให้ดูได้ไหมครับว่าปัญหาแต่ละเรื่องเนี่ย

รายทางเนี่ยทำอะไรไปถึงไหน

ไปถึงขั้นตรงนั้นได้หยิบมาแต่ละเรื่อง

ไม่ทำเงียบกริบ คนก็ไม่รู้ว่า
ทำอะไรไปถึงไหนมันจะยากอะไรเชียว

แต่ละเรื่องเนี่ยท่านทำไปถึงไหน

คนเขาอยากเห็นคำตอบ ฉะนั้นคนที่ลงประชามติรับรัฐมนูล
เขาอยากฟังแล้วเขารอฟังอยู่
นี่ผมทวงมาไม่รู้ตั้งกี่หนกี่ครั้งแล้วเงียบกริบครับเงียบกริบ แล้วแล้วทำอะไรกันล่ะครับนี่แหละคือหน้าที่ของหัวหน้าคสช.และนายกรัฐมนตรี

จริงแล้วช่องทางในการออกมาเปิดเผยผลงานเนี่ย

ก็ทำออกมาสิครับแต่ละเรื่องเนี่ยไปถึงไหน
ไปถึงไหนไปถึงไหนกำลังทำอะไรอยู่
แล้วนี่เราสามคนอยู่ในวงการข่าวเรายังไม่รู้เลยนะ
พอพูดถึงเรื่องการศึกษาน่าจะเป็นเรื่องหลัก
กแล้วก็เรื่องแรกเลยนะคะที่ประชาชนมองว่า
ถ้ารับร่างรัฐธรรมนูลไปแล้วน่าจะมีความคืบหน้า
แล้วก็น่าจะ ก็นั่นน่ะสิแล้วไม่อายเขาเหรอครับ
อาเซียนแปดประเทศเนี่ยเราเราแพ้เขานะ
คือเราส่งเด็กไปแข่งเคมีชีวะโอลิมปิกโลกเยอะมาก
ชนะกลับมาเยอะมากแต่กลับมาก็เงียบ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
เราคัดหัวกะทิไปสู้เขาได้
แต่ว่าพื้นฐานทั่วไปเนี่ย เราสู้เขาไม่ไหว การศึกษาทั่วไป
เอาละครับนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ